ข่าวต่อไปต้องบอกเลยว่าคนที่เป็นเบาหวานทำใจดีเอาไว้
เพราะว่าหวานสุดเลยสำหรับคู่ของคู่รักต่างวัย
อย่างจี๊บวสุและก็จ๊ะจ๋าพิมรตา
ต้องบอกว่าคู่นี้เราไม่ค่อยจะได้เห็นโมเมนต์หวาน

แต่ว่าล่าสุดนี่สิคะทำเอาบรรดาแฟนๆนั้นฟินกระจายเลยค่ะ เป็นคู่รักต่างวัยที่อายุเนี่ยไม่ใช่อุปสรรคแม้แต่นิดเดียวนะคะสำหรับจี๊บวสุและจ้าจ๋าพิมรตาเมื่อฝ่ายหญิงค่ะโพสต์
ทั้งคู่กำลังทำเพลงไปพร้อมกันแบบนี้นะคะ
ขณะอยู่บนรถยนต์ส่วนตัวซึ่งก็ไม่พลาดสายตาของชาวเน็ต
ที่จับสังเกตวินาทีสุดหวานเมื่อฝ่ายชายค่ะ
จับมือของสาวจ้าจ๋าขึ้นมาจุ๊บค่ะดูนะคะ
โอ้โหตายแล้วก่อนจะมีการส่งยิ้มอ่อนให้อีกหนึ่งครั้งนะคะ
ทำเอาหลายคนอิจฉาจนต้องร้องเสียงกรี๊ดเสียงเชียร์กันเกลียวกราวเลยทีเดียว
เหล่าเพื่อนสนิทของทั้งคู่นะคะที่ก็ออกมาแซวเช่นเดียวกัน
ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักที่ทั้งคู่ไม่ค่อยเปิดเผยออกสื่อกันง่าย
โดยฝ่ายชายค่ะบอกว่าทำไปเนี่ยเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกที่ดี
ซึ่งที่ผ่านมาทั้งคู่ก็มีหลายเรื่องที่ต้องปรับตัวเข้าหากัน
ส่วนสถานะตอนนี้เจ้าตัวยกให้สาวจ้าจ๋าเป็นคนพิเศษของหัวใจ
ที่ต้องใช้เวลาในการดูแลและเอาใจใส่กันไปตลอดค่ะ
ผมไปร้องคอนเสิร์ตไปเล่นคอนเสิร์ตที่พัทยานะครับ
แล้วเพื่อนทางคุณจ้าจ๋า มีเวลาพอดีผมก็ชวนครับ
ทีนี้ระหว่างทางไปก็ปกติจะไปร้องคอนเสิร์ตก็ต้องมีวอร์มเสียงนะครับ
ครับผมก็วอร์มเพลงใหม่ไม่เป็น ผมก็ไปวอร์มเพลงกลางดง
ตอนแรกก็ไม่ทราบว่าจะถ่ายคลิป คิดว่าเป็นภาพนิ่ง
เพราะว่าเขาชอบถ่ายอยู่แล้วนะฮะแต่ผมก็ร้องไปร้องมา
มีเพื่อนฝูงทักกลับมานะครับคือผมไม่ได้ตามเข้าไปในโซเชียลหรอกนะ
แต่ก็มีเพื่อนหลายท่านทักกลับมา
บอกว่าดู น่ารักดีนะดู สบายดูเป็นธรรมชาติ
ก็ใช้คำว่าเป็นคนพิเศษนะครับเป็นคนที่เรายังศึกษาและยัง
แล้วก็ยังยังเหมือนกับ ทุกคนที่ยังต้องใช้เวลากันนะครับ